โจ้โจ้ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า
ไอ้ยะ ใช่ใช่ วอทซับบอย ไม่ต้องตกใจหลิ
เพราะตอนนี้อินอาจฟังสำเนียงหลีดูไม่ค่อยชิน
แต่ตอนนี้งานแรกมันต้องมาเลยจะขอดูดวงเรื่องรักไปกับราง
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟังห้าราศีช้ำหนักเพราะรักร้าว
เดือนมิถุนายน รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมีนขอให้เขาอยู่แต่จู่ๆจะหนีไปแล้ว
เพราะเงินในกระเป๋ามันไม่ค่อยจะเหลือแล้ว
ก็ดูมีเงินนะแต่รายจ่ายดันมาแซงหน้า
มีคนขอมาหยิบยืมจำเป็นต้องช่วยไม่ซ้ำหน้าพอเงินหมดก็พร้อมจะหมดรักหมดใจ
พอเจอคนใหม่ที่เปกว่าเธอก็พร้อมจะเดินจากไประวังไว้หมุนเงินให้ดีเดือนนี้หลีขอเตือน
ช่วยให้รักยังหวานอยู่กันน้ำตาเศร้าเข้ามาเยือน
ชีวิตเหนื่อยล้าดูมืดมัวชาวคุณต้องมีสติให้รู้ตัวถ้าไม่มีเวลาเอาใจใส่กันและกัน
ถ้ามัวแต่งอนมีแต่ประชดประชันระวังจะได้ครองโสดโสดโสดทางนี้เลยรับประกัน
โยโย่อันดับสามราศีกรกฎโครมโครมครืนครืนไม่ใช่เสียงฟ้าแต่เป็นเสียงรักของราศีที่กำลังจะมีปัญหา
ทะเลาะบ้านแตกแรงเวอร์ระดับสุด ตรวจเฟซตะรวบไลน์ตรวจ เอส เอ็ม เอส แบบฝุดฝุดหยุด
ชาวกรกฎต้องดึงสติ อย่าเชื่อสิ อย่าหวั่นไหวตามคำนินทาจากชาวบ้าน ไม่งั้นรักครั้งนี้เรื่องจะบานปลายจานดาวเทียม
อันดับสองราศีสิงห์โจ๊ะโจ๊ะชาวสิงห์คู่เท้าใหม่ปลามันหลีอยากจะคอนแกรถแต่ดูท่าไม่น่าจะฟัน
พอคบกันใหม่ๆก็มีปัญหาตั้งแต่ยังไม่เริ่ม มีแต่เรื่องเข้าใจผิดไม่วางใจกันเข้ามาเพิ่ม
เพื่อนรอบตัวก็พร้อมยุให้ปวดหัว เท่าที่ทำได้ต้องตั้งสติมีให้รู้ตัว ออกเที่ยวด้วยกันสิจ้าจะช่วยได้ หรือแนะนำพัทยาเชียงใหม่สุโขทัยอาไปง่าย
อันดับหนึ่งราศีมังกรอยู่ดีดีก็ดันเป็นอัลไซเมอร์ลืมรักแท้ของเราให้เปราะบางเหมือนเวเฟอร์
เพราะดันมีปัญหาเรื่องมือที่สามกขคสองรักวิ่งเข้ามาแทรกกลางถ้าชาวมังกรยังพออยากจะรักษารักเอาไว้แนะนำให้ควงแขนออกเที่ยวพร้อมกันไป
พยายามหากิจกรรมทำครอบครัว วิ่งแบบพี่ตูนตีปิงปองแล้วรักจะกลับมาหวานชัวโย
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีช้ำหนักเพราะรักร้าวเดือนมิถุนายนขอฝากแรปเปอร์ เอ เค เอ สิริมงคลไว้ในใจเธอ
ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่างพอจะแรปหรือลูกทุ่งเล่นเองงงเอง